นี้บอกเลยว่าเป็นข่าวดีของคนมีเวลาว่างนะคะ

วันก่อนเข้ามาที่บันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ

บอกว่ามากันเยอะแล้วกันนะคะกับเทศกาลแห่งความสุข
ศิลปินเนี่ยแวะเวียนมาบันเทิงไทยรัฐของเราแน่นกันสุดฤทธิ์เลย
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้อากาศกำลังดีด้วยนะคุณ

เห็นว่าแฟนใหม่เนี่ยสวยเสียเลยนะปังระดับเน็ตไอดอลด้วย
เห็นว่าเพิ่งคบกันมาปลายปีนี่เองกำลังหวานหอมกันเลยจ้า
เปิดตัวปีใหม่พร้อมกับเปิดร้านส้มตำใหม่ด้วยกันเลยจ้ะ

ก็จะพบสาวเป็นไงคะ?
ใช่ครับผมดีครับช่วงนี้ก็ ไปเรื่อยครับผม
มีธุรกิจที่ร่วมกันด้วยนะฮะเป็นร้านส้มตำ
แฟนเจ้าคือสวยคักเนาะ
ก็ ตามสภาพครับตามสภาพครับผม

ใครมีแฟนก็จูงมือแฟนกันไปได้นะ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะ
สิงปาร์คเชียงรายค่ะส่วนอีกงานค่ะ
กุมภาพันธ์คอนเสิร์ตริมผาครั้งที่เจ็ดมาแล้ว
ตอนนี้เห็นว่าบัตรใกล้จะหมดเต็มทีแล้วค่ะ
โปรโมชั่นเพียบเลยนะเลือกซื้อแล้วก็คลิกเข้าไปดูกันได้ในเพจริมผาค่ะ
กอดคอพี่ชายคนจัดงานมาโปรโมทกันถึงที่เลย
พร้อมกับขอถามพี่คิมพี่ดิมด้วยนะคะว่าจะแต่งงานจริงป่ะอ้าย

เออ สะกิดหลังไหมอะ

สะกิดแล้วแสดงว่าเขาไม่บอก อ๋อแบบอ๋อยัง
เดี๋ยวเรารอฟังจากดิมแล้วกันครับ ครับ
ตอนนี้ก็เลยรู้แหละดูใจกันไปก่อน